ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักครับ
คุณผู้ชมครับอาชีพที่สร้างความสุขให้กับผู้อื่น
อาจจะสวนทางกับชีวิตจริง
ขึ้นชื่อว่าตัวโจ๊กหรือตัวตลก
มีหน้าที่หลักในการทำให้ผู้อื่นหัวเราะ
แต่ในใจของเขาอาจจะร้องไห้อยู่
เหมือนกับหัวหน้าครอบครัวที่มาในวันนี้
ชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ดาวตลกแก่งทองบันเทิงนะครับ
ดูเอาไว้นะฮะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว
มันจะไม่พูดอย่างนั้นละวะนะเฮ้ย
แน่จริงคงไม่เอาผีมาคุ้มครอง

แกะ ขอบคุณมากนะที่มาช่วยนะพี่

พี่แกะพักผ่อนบ้างนะ
เพราะว่าพี่อายุมากแล้ว

แม้หน้าฉากผมจะมีความสุข แต่เบื้องหลังใครจะรู้ไหมว่าผมเป็นยังไง
ผมต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด
ชื่อจริงผมชื่อนายปัญจะแก้วเขียวครับ เพื่อนเพื่อนก็จะเรียกว่าแกะ
ชื่อเล่นในการแสดงก็ชื่อแกะทองบันเทิง

มีตัวผมมีแฟนผมแล้วก็ลูกของผมเลยสองคน
แล้วหลานสาวก็คือน้องปลายฟ้าน้องปลายฟ้าก็เป็นลูกของป้า
ใช้ชีวิตร่วมกันมาสิบห้าปี
เล่นลิเกพอเราอายุมากขึ้นมันก็ไม่มีความหมายแล้ว

แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าตัวเราเริ่มแก่แล้ว

กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณตีสาม

ตอนเช้าผมก็ต้องมาขายของก่อน

ประมาณหกโมงหกโมงเศษหกโมงเช้าเนาะ
มีสับปะรดมีข้าวโพดต้ม

พอตอนเย็นประมาณสักหกโมง

แล้วผมก็ขับรถไปอ่างทองเลย
ก็จะเป็นศูนย์รวมสินค้าหลายๆอย่าง
แล้วแต่ผลไม้เราจะซื้ออะไรมาขาย
เรียกว่าวันหนึ่งผมได้นอนแค่ สามสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าผมขับรถไปไปซื้อของที่อ่างทองเนี่ย
บางทีผมเกิดอาการวูบ บางทีภาพมันหายไป
ผมก็ต้องรีบชะลอรถ จอดข้างทาง
แล้วก็เอาน้ำล้างหน้า แล้วก็นั่งพัก
เพราะถ้าเราไม่ไปตอนเช้าเราก็ไม่มีของมาขาย
วันนั้นเขาก็จะวูบเขานอนน้อย
บางทีเขาจะบอกว่ารู้สึกงงรู้สึกวูบ
พอเช็ดหน้าได้เขาก็ไปได้ต่อ
หยุดหาเงินได้ไหมในหนึ่งวันไม่ได้ครับ
เพราะตอนนี้ ผมต้องจ่ายกู้รายวันมาลงทุน

ถ้าไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่มีทุนที่จะมาขายของ
หนี้ตัวอื่นก็เกิดจากการที่ไปยืมคนรู้จักกัน
ยืมคนนั้นมาสองพันยืมคนนี้มาสามพัน

ต้องส่งเป็นรายเดือน

หมอเขาก็เช็คดูเขาตรวจพบเนื้องอกที่สมอง
แล้วสมองนั้นก็เลยบวมคล้ายจะเป็นอัมพาตไปแถบนึง

น้องปลายฟ้าลูกของป้าคนนี้
เขาก็ไม่ปกติมาตั้งแต่อายุห้าขวบพูดวนไปวนมา
พาไปหาหมอหมอเช็คดูแล้วว่าไอคิวต่ำ

ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดเป็นห่วงปลายฟ้า
ถ้าผ่าเนื้องอกก็มีโอกาสที่จะเดินไม่ได้
ลูกสาวคนโตตื่นเช้ามาเราต้องอาบน้ำให้หลาน

บางครั้งที่มันไม่มีขึ้นมา
ก็ต้องไปเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอามาต้มเพื่อเป็นกับข้าวในมื้อนั้น
วันนั้น ในระหว่างที่ รอ วันนัดที่จะไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง พี่ปานไหวไหม
ไอ้ปัดเขาก็มีอาการปวดหัว
แต่อุปสรรคอยู่ที่ส่งรายวันไปหมด
ก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน

กินยาไปก่อนนะลูกอดทนไว้ก่อนนะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอายาแก้ปวด

พรุ่งนี้ถ้าพ่อขายของได้เยอะ

ผมไม่รู้ว่าลูกจะทนได้แค่ไหน

ทำไมผมเป็นพ่อที่ดูแลลูกไม่ได้
แล้ววันนั้นถ้าเกิดลูกผมเป็นอะไรไป
ผมชื่อนายสิทธิโชคชื่อเล่นชื่อต้า

ตอนนี้ผมเล่นลิเกอยู่ครับ

ที่ต่างจังหวัดนี้มันก็ไม่ได้สบาย

ไปแต่ละครั้งก็ห่วง

แล้วผมจะพาหลานผมไปรักษาอีกส่วนหนึ่ง
ซื้อที่สักหน่อยหนึ่ง

ลุงแกะ เขาก็สู้ชีวิตน่าดูเหมือนกัน
ก็อยากจะขอบคุณที่เขาดูแลกันมาตลอด
ลิเกอาจเป็นอาชีพที่ผมรัก
แต่ผมรักครอบครัวมากกว่าอย่างน้อย
ผมอยากให้เขาสบาย
ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดไม่มีผมแล้ว
ผมจะได้ไม่ต้องมาห่วง
เท่านี้ผมก็สบายใจแล้ว

กับครอบครัวของพวกเขาอยู่พร้อมหน้ากันที่นี่แหละครับ
ทั้งสองคนเคยเป็นลิเกมาก่อน

แก่จริงแล้วคือคนที่จังหวัดอะไรฮะ

แล้วไปเจอกันได้ยังไงครับสองคน
จริงแล้วอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน

สมัยเด็กก็รู้สึกว่ามีการชอบพอกัน

แล้วก็หลายปีเลย

รายได้ก็ได้แต่ฝ่ายเดียวถูกไหมฮะ

รายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนลุง

หนี้ยืมสินเนี่ยมันเกิดจากอะไรลุง?

ไม่สบายอยู่ที่ระยอง
รับลูกกลับมาแล้วก็พาไปหาหมอแล้วเขาก็บอกว่าลุงลูกเป็นเนื้องอกที่สมองนะ แล้วยังไงครับได้ได้ผ่าได้อะไรไหมลุง ตอนนี้ยังไม่ได
ผ่าครับ เพราะเนื้อที่งอกในสมองนะไปทับทางเดินของน้ำ
ทำให้น้ำท่วมสมอง น้ำท่วมสมองแล้วก็เกิดสมองบวม
มันจึงเกิดอาการปวดหัวอยู่ตลอดเวลา
เห็นบอกว่าเคยมีเขาปวดหัวมากด้วยเหรอลุงแกะเหรอ?
มีครับ พอปวดก็จะพาหมอพาลูกไปหาหมอก็ไปไม่ได้

วันนั้น มีตังค์อยู่ในกระเป๋ายี่สิบบาท
ทั้งที่ผมไม่ได้อยู่เฉย

แต่ผมไม่มีเงินที่จะเติมน้ำมันพาลูกไปหาหมอ
ผมบอกว่า ลูกอดทนอีกหน่อยนะ
กินยาแก้ปวดไปก่อน
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้พอขายของได้ตังค์

ผมก็ยังไม่มีตังค์

พ่อ

จะต้องเจ็บกว่าลูกหลายเท่านะ
ถ้าเป็นแทนได้อยากจะเป็นเอง
ปัดก็

ปวดจนแบบ ปวดแล้วก็หลับไป
เลยอย่างนี้เหรอ

ลุงแล้วตอนนี้รายได้

กับคนอื่น รักนะ

ไม่เป็นไร
ยังไหวอยู่

ก็ต้องทำงาน ทำอะไร

ต้าแล้วตอนนี้ต้าไปอยู่ที่ไหน
ผมไปเล่นลิเกอยู่ที่สุราธานีครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคนดูดีไหม
ไม่ค่อยครับแถบนู้นฝนตกบ่อยมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
บางทีบางที่คนก็เยอะ แต่เก็บไม่ได้
บางครั้งก็ได้แต่ได้น้อยไม่พอจ่าย
ถ้าจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับ
หรือว่า ท่านผู้ที่ใจบุญนะครับ
เห็นชาวคณะลิเกหนึ่งคณะใดเนี่ย
ทำการแสดงใกล้บ้านท่านผมฝากด้วยนะครับ
สู้เนอะ มาถึงไอ้ตัวเล็กบ้าง ปลายฟ้า สู้ครับ
ปลายฟ้านี่นะครับคุณผู้ชมครับเห็นน่ารักแบบนี้นะ
แต่มีปัญหาสุขภาพอีกเหมือนกัน
แล้วน้องได้เข้าโรงเรียนบ้างไหม
เคยเข้าไปแล้วทีนี้ก็กลัวคนเสียงดัง
ก็จะนั่งน้ำตาไหลอยู่คนเดียวอยู่นะ
ก็เลยไม่ได้เรียน ก็เลยไม่ได้เรียน

หมายของเราที่มาในเกมต่อชีวิตในวันนี้
ก็อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง
ผมอยากจะพาหลานผมไปรักษา
เพราะว่าอยากจะให้เขาได้ดูแลตัวเองได้

พร้อมทั้งนำเงินไปรักษาปัธมา
แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง
ไปซื้อที่สักแปลงหนึ่ง
เพราะมันเป็นที่ของเรา
แล้วคุณคิดดูสิถ้าหากว่าผมไม่อยู่
เด็กพวกนี้ เขาจะทำยังไงเขาจะอยู่กันยังไง
นี่คือความห่วงใหญ่ที่ผมมีอยู่ตอนนี้

ถ้าลุงรักคนในครอบครัวลุงก็ต้องรักตัวเองให้มาก
นะลุงแกะนะสู้นะป้าด้วยนะ

คุณผู้ชมครับหัวเราะร่าน้ำตาริน
คงใช้ได้กับเรื่องราวชีวิตของลุงแกะ
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงแกะ
จากจังหวัดสุพรรณบุรีให้สามารถพิธีโจทย์
ทั้งสี่ข้อให้ถูกเพื่อรับทุนไปต่อชีวิต
สูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณครับ
ประกอบพวงมาลัยให้ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าพวง
ภายในเวลาสามนาทีครับ
สิบหก ห้า ห้าแล้ว ยี่สิบห้า